ส่วนแฟนกีฬานะครับมีโอกาสได้ติดตามกีฬาดีทางไทยรัฐทีวี

ตอนนี้เปิดตัวมาก่อนอย่างเป็นทางการนั่นก็คือ
ไทยรัฐทีวีนั้นได้สิทธิ์ในการถ่ายทอดสดนั้นสี่ปีครับ

นะครับ อืม อย่างเป็นทางการ สี่ ปีเต็มๆที่จะเริ่มขึ้นจากปีนี้จนถึงปี

โดยนายเอซ่าฮัมซ่านะครับรองประธานสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชียนะครับ
ก็นี่เลยแถลงข่าวพร้อมกับนายสมพรใช้บางอย่าง
นายกสมาคมกีฬาวอลเล็บบอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วย
ซึ่งเป็นผู้ดูแลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด
รับสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันของสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย
เป็นเวลา สี่ ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ซึ่งปีนี้จะถ่ายทอดสดถึงสิบรายการ
ก็เริ่มต้นด้วยวอเล็กบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก
ที่นครซิดนี่ประเทศออสเตรเลียในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ครับ
ทั้งนี้นะครับนายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
กล่าวว่าทางสถานีนั้นได้แสดงจุดยืนในการคัดสรรกีฬาเด่นให้ได้ติดตามกัน
ซึ่งแฟนวอเล็กบอลนะครับจะได้ชมวอเล็กบอลรายการสำคัญหลายช่องทางเลย
ทั้งทีวีดิจิตอลทีวีออนไลน์ไทยรัฐ YouTube Channel และแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ
แน่นอนว่ากีฬาวอลเลย์บอลเป็นกีฬายอดนิยมสำหรับคนไทยนะครับ ซึ่งทางไทยรัฐทีวี
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้แน่นอนที่จะต้องนำกีฬาวอลเลย์บอลระดับเอเชียมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันตลอด สี่ ปี
นะครับ ก็สิ่งดีๆที่ทางไทยรัฐทีวีมีมานะครับ
ทางประเทศไทยเนี่ยนะครับมีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับ
แล้วก็เป็นการที่พัฒนาวอเล็กบอลให้เราเนี่ยเข้าสู่ระดับโลกได้ครับผม
ขณะที่ทางนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับก็ตั้งเป้าว่า
วอเล็กบอลหญิงทั้งในร่มแล้วก็ชายหาดนั้น
จะต้องผ่านการคัดเลือกไปเล่นในโอลิมปิกเกมที่บราซิลให้ได้
พร้อมกับชี้นะครับว่าการถ่ายเท่าสดในระดับเอเชีย
มีส่วนสำคัญในการกระตุ้นแรงเชียร์การเพิ่มความนิยมของแฟนกีฬาได้ครับ
ก็ส่งผลดีต่อ พี่น้องแฟนวอเล็กบอลชาวไทยเช่นเดียวกัน
การที่ได้เข้ามามีโอกาสในการที่จะ ไปรับผิดชอบงานระดับเอเชีย
หรืออาจจะก้าวไประดับนานาชาติในอนาคตเนี่ยก็จะทำให้แฟนวอเล็กบอลชาวไทย ก็ได้มีโอกาสชมการถ่ายทอดสดชมข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยว
กับวอลเลย์บอลนะครับกลับมาสู่เมืองไทย ให้ไหมผมเลย ก็สำหรับรายการที่จะถ่ายทอดสดนะครับในปีนี้แน่นอนละ
อย่างที่บอกไปมี สิบ รายการเริ่มต้นตั้งแต่ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ
เป็นวอเลอร์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งเอเชียปี สองพันสิบหก นี่แหละครับ
แข่งขันกันที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ
จากนี้ก็จะมีเป็นการแข่งขันเอวีซีบีชทัวร์
ซึ่งจะแข่งขันในช่วงเมษายนนะครับ
ส่วนพฤษภาคมก็จะเป็นวอเล็กบอลชายหาดเอเชียนคอนติเนนทัลครับ
รอบรองชนะเลิศแข่งขันที่ประเทศไทยเราก็จะถ่ายทอดสดด้วย
ส่วนที่สำคัญสำคัญเลยพลาดไม่ได้ก็คือนี่แหละครับ
ในช่วงเดือนกันยายนนะเป็นวอเล็กบอลหญิง เอ วี ซี ครับ
ซึ่งจะแข่งขันกันที่ประเทศเวียดนามนี่ก็เป็นรายการใหญ่รายการสำคัญก็พลาดไม่ได้
ติดตามกับการถ่ายทอดสดของทางไทยรัฐทีวีนี่แหละครับ